อีกหนึ่งเรื่องครับคุณผู้ชมตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้เป็นต้นไป
ในการไปชำระค่าสินค้าตั้งแต่ราคา ยี่สิบ บาทขึ้นไป

ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไท
ในการลดต้นทุนในการใช้ธนบัตรนั่นเองครับ

รายแรกของไทยตามแนวนโยบายของแบงก์ชาติ
ที่ต้องการลดการใช้เงินสดไปชำระเงินผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์แทน
เพื่อลดต้นทุนการผลิตธนบัตรลง

มีความปลอดภัยมากขึ้นค่าธรรมเนียมลดลงร้อยละห้าสิบ
จากปกติร้อยละ หนึ่งจุดแปด ของยอดใช้จ่าย

ที่สำคัญสามารถรูดซื้อสินค้าขั้นต่ำที่ ยี่สิบ บาทขึ้นไป
มันเป็นบัตรที่มีความปลอดภัยสูงสุด
ในโลกปัจจุบันก็คือเป็นชิปด้วยและพินด้วย

อันที่สองก็คือเรื่องค่าธรรมเนียมที่บอกว่าถูกไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อันที่สามก็คือเรื่องความปลอดภัยเนี่ย
ถ้าสามร้อยบาทก็มีพินเซลสลิปให้เป็นหลักฐาน
ก็จะทำให้ คนใช้มีความเชื่อมั่นมากขึ้น
ร้านค้าก็ยอมรับได้ถึงความปลอดภัยและความสะดวก
ก็เชื่อว่า ในแง่ของ การใช้บัตรแทนเงินสดเนี่ย
ก็สามารถที่จะทำได้ อย่างค่อนข้างดี
นอกจากนี้เพื่อเชื่อมการใช้จ่ายให้ครอบคลุมทั่วโลก
เพื่อให้สามารถใช้บัตรชำระสินค้าได้ทั่วโลก
ขณะที่ธนาคารพาณิชย์ สาม แห่งคือ
กสิกรไทย กรุงไทย และไทยพาณิชย์
แสดงความสนใจที่จะเข้าถือหุ้นด้วยเช่นกัน
โดยเสียค่าธรรมเนียมที่ สองร้อย บาทต่อปี